คุณผู้ชมครับมีร้านอาหาร สามสิบเก้า ร้าน
ไปฟ้องนายกรัฐมนตรีกับพวกนะครับที่บริหารจัดการโควิด สิบเก้า ผิดพลาดเรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาทครับนะครับที่ศาลแพ่งครับนายดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับตัวแทนผู้ประกอบการแล้วก็ผู้ประกอบการร้านอีกสามสิบเก้ารายนะครับไปกับทนายความ
ฐานความผิดละเมิดค่าเสียหายตามพรบความผิดทางละเมิด
พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเก้า เรียกค่าเสียหาย ห้าสิบ ล้านบาทครับ
โดยวันนี้นะครับได้มายื่นฟ้องใครบ้าง
พลเอกประยุทธ์นะครับกระทรวงการคลังกระทรวงสาธารณสุข
กระทรวงมหาดไทยและกรุงเทพมหานคร
ในฐานะที่พวกท่านนะฮะหรือว่าหน่วยงานของพวกท่านเนี่ย
กำกับดูแลการแก้ปัญหาสถานการณ์โควิดสิบเก้า
โดยที่ผ่านมานะครับผู้ประกอบการร้านค้าและเครื่องดื่ม
ได้รับผลกระทบเบื้องต้นรวบรวมได้จำนวนสามสิบเก้าราย
มองว่าเป็นการบริหารงานที่ผิดพลาด
โดยครั้งนี้นะครับเป็นการฟ้องแพ่งแบบกลุ่ม
ถึงผลกระทบที่เกิดขึ้นกับผู้ประกอบการ
ขณะที่นายดวงฤทธิ์บุญนาคนะครับระบุว่า
ที่ผ่านมานะครับร้านอาหารเนี่ยยังไม่ได้รับการเยียวยา
จากภาครัฐนะซึ่งรัฐเนี่ยออกประกาศข้อกำหนด
โดยไม่มีความเห็นใจประชาชนต้องการให้รัฐชดเชย
และจ่ายเยียวยาผู้ประกอบการธุรกิจที่ได้รับความเสียหาย
จากการหยุดกิจการชั่วคราวและลูกค้ามาใช้บริการน้อยลง
โดยเฉพาะร้านค้านอกห้างสรรพสินค้านะครับ
พวกเขาบอกว่าพวกเขาไม่ได้มีการเตรียมการ
เมื่อขายไม่ได้ก็เลยต้องปิดกิจการชั่วคราว
ทั้งนี้นะครับสารได้รับคำฟ้องไว้เป็นคดี
นะครับแล้วก็นัดไต่สวนคำร้องแบบกลุ่ม
ในวันที่ เก้า พฤศจิกายนนี้เวลา เก้านาฬิกาครับ